แน่นอนบุคคลกลุ่มที่เหน็ดเหนื่อยตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์อย่างที่โรงพยาบาลสงขรานครินนะฮะ
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็มีการขับรถกอล์ฟเอาอาหารน้ำดื่มไปส่งให้กับ
บุคลากรทางการแพทย์ทหารตำรวจที่ไปตั้งด่านตรวจอยู่
สุดท้ายอาจจะเหนื่อยแล้วอาจจะเพลียหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เสียหลักขับรถตกคลองไปบาดเจ็บเลยคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยนะฮะเกิดขึ้นที่สงขราเนี่ยครับ
รถก๊อฟจมน้ำแบบเนี้ยนะฮะมีหนึ่งคนเนี่ย
กระโดดออกมาได้ทันแต่หนึ่งคนไม่ทัน
ตกไปในน้ำก็บาดเจ็บเนี่ยต้องดึงขึ้นมาแบบนี้แหละครับ
สุดท้ายปลอดภัยดีนะฮะแต่ก็บาดเจ็บไปครับนะฮะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในศูนย์บริบาล
ตั้งอยู่ที่ตำบลพวงอำเภอเมืองสงขราครับนะฮะ
ซึ่งเป็นที่พักของแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสงขรานนครินทร์
แล้วก็ดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามาอย่างเหน็ดเหนื่อยครับ
แล้วก็ย้ายมาจากโรงพยาบาลสงขานครินสาขาสองหรือว่าบ้านโควิดสงขา
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลก็เป็นผู้หญิงสองคน
ตามที่เห็นในภาพเลยขับรถกอล์ฟนะจะไปส่งข้าวส่งน้ำ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุจู่รถมันเสียหลักคุณผู้ชม
พุ่งลงไปเลยครับลงไปในสระบัวในคลองเนี่ยนะฮะ
มันเป็นคลองระบายน้ำริมถนนตกลงไปนะครับ
มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนตกลงไปกับรถกอล์ฟอีกหนึ่งคนกระโดดออกมา
ก่อนที่รถจะตกครองไปนะฮะต่อมาทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้ใกล้
เห็นเหตุการณ์รีบเข้าไปช่วยครับนี่ ดึงตัวขึ้นมาได้
เนื้อเช็ดตัวกันหน่อยนะฮะแล้วก็สามารถนำขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางคนที่ไปยืนรอลุ้นให้กำลังใจนี่ก็ยังคงมีรอยยิ้มอยู่บ้างนะครับ
เบื้องต้นบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะก็พากันไปนั่งช่วยเหลือเอาน้ำให้ดื่ม
แล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวกันไปทหารนายหนึ่งก็บอกว่าพี่สองคนนี้
เจ้าหน้าที่สองคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาล
จะนำอาหารนำน้ำไปให้กับทหารตำรวจและบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเสียหลักครับผู้หญิงนะขับรถกอล์ฟไป
รถมันพุ่งตกครองไปสงสารมากเลยทหารบอกว่าผมขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน
นะฮะที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วก็คนที่บาดเจ็บขอให้หายไวๆเข้าใจดีว่าทุกคนต้องทำงานหนักเพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
นะครับก็เป็นกำลังใจให้ใครที่เห็นว่ามันไม่สำคัญยังไม่ให้ความร่วมมือ
ต้องดูว่าเนี่ยคนที่เขาเหนื่อยเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ใช่ค่ะแล้วก็จริงแล้วเนี่ยอยากให้เห็นถึงผลลัพธ์นะคะว่า
มาตรการเข้มงวดแล้วเราให้ความร่วมมือมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะหลุดพ้นจากสถานการณ์น่าอึดอัดนี้ได้เร็วเท่านั้น